พูดถึงเรื่องของความยั่งยืน
เรื่องของการศึกษากับการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะพ่วงกับเรื่องของความยั่งยืนไปได้
อีกหนึ่งมิติกับความยั่งยืนคือเรื่องของการศึกษาครับ

เขามีการจัดทำหลักสูตรการศึกษาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
หล่อหลอมให้เยาวชนนั้นโตขึ้นมา
แล้วก็สามารถที่จะร่วมกันรักสิ่งแวดล้อมไปด้วย

จุบันหลายสถาบันการศึกษา มีการนำหลักความยั่งยืน
มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้ทำความเข้าใจด้านการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณี
กรุงเทพ หลักสูตรของเราเนี่ยเราเปิดให้เด็กเรียนตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับและในทุกๆวิชาเนี่ยก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่อง sustainable เข้าไปด้วย เขาต้องเรียนรู้จากการเข้าไปพูดจริง สัมผัสจริงทำจริง
แล้วก็ได้มีโอกาสได้วิเคราะห์จริง
เช่นไปแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยช่วยเก็บขยะได้ด้วย

จะช่วยยังไงให้ชุมชนอยู่ต่อไปเรื่อย

มันก็จะส่งผลต่อภาพกว้าง
และแน่นอนมันก็เป็นเรื่องของอาชีพของเขาในอนาคตด้วย
ซึ่งหลักสูตรนี้จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจถึงประสิทธิภาพ
และการแก้ไขปัญหาการจัดการสิ่งแวดล้อม
นำไปสู่ความยั่งยืนได้เป็นอย่างดี

ก็รู้สึกว่าแบบมีความแบบตระหนักขึ้นว่าแบบการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะ
มีความสอดคล้องเกี่ยวข้องกับคนในชุมชน
เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในประเทศตอนนี้ค่ะ
ในความเข้าใจของหนูมันก็คือการจัดการการท่องเที่ยว
โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมทางทรัพยากรการท่องเที่ยว
รวมถึงการหาแนวทางในการอยู่ร่วมกับผู้คนในชุมชน
ทั้งยังพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้คงอยู่ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
จัดสรรให้นักศึกษาได้เรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เกิดความรู้และเติบโตมาบนพื้นฐาน
ที่มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน